ได้เวลาที่เราจะไปเพิ่มพลังให้กับร่างกายของเราแล้ว
ถามคุณผู้ชมไปแต่เช้าว่าข้าวเหนียวเนี่ยกินกับอะไรดี
หลายคนส่งไอเดียมามากมายอยากกินทุกเมนู
ตอนนี้ก็เลยอยากจะแนะนำเมนูข้าวเหนียวกับหมูค่ะคุณผู้ชม
ข้าวเหนียวหมูนี่ว่าเขาไม่เป็นของที่กินง่าย

ส่วนร้านที่จะแนะนำนั้นอยู่ที่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วง ตลอดกิน

โอ้โห เนี่ยต้องรีบมาซื้อนะเพราะว่าเขาขายดีจริง
ในตลาดศูนย์การค้ามีร้านร้านหนึ่งอยากแนะนำคือ

ร้านนี้ร้านเด็ดของพี่ก้อยเลยค่ะ

ไก่ผัดซอสหมูฝอยหวานหมูแดดเดียว
หมูกระจกหนังไก่ทอดลาบปลา
เอางี้ใส่ทุกอย่างเลยได้ไหม

เห็นว่าลูกค้าที่มาเนี่ยวัยรุ่นวัยทำงาน
เออ แบบลูกค้าที่มาเนี่ยแหมยิ้มหวานกันเลยนะแต่ละคน
เออก็ใช่ มีความสุขจะได้กินของอร่อยนะฮะ มีความสุขดิ
และที่สำคัญก็คือราคาถูกนะคะแม่ค้าก็ขายมือระวิงเลยค่ะ
ขายกันตั้งแต่ช่วงเย็นยันดึกเพราะว่าบางทีช่วงดึกมีนักท่องเที่ยวไง
ท่องเที่ยวยำค่ำคืนช่วงราตรีกันเสร็จแล้วปุ๊บหิวไง
อ่าก็แวะมาซื้อกันแต่ละวันนะคะพี่ก้อยบอกต้องนึ่งข้าวเหนียว
วันละห้าถึงหกถังอะกิโลก็คำนวณเอาเองแล้วกันนะ
ส่วนหมูไก่ปลาเนี่ยวันหนึ่งเกือบร้อยกิโลกรัม

พี่ก้อยเจ้าของร้านบอกว่าไอ้ที่เตรียมมาเนี่ยหมดทุกวันนะคะ

ยี่สิบ ได้กับข้าวสองอย่างค่ะคุณชนะคุณใบตอง

ลูกค้าแฮปปี้มากบอกโอ๊ยผมขอเบิ้ลสองครับพี่

ห่อกระดาษมาก็ปั้นกินได้เลย

แล้วความเป็นข้าวเหนียวมันอยู่ท้อง
หนุ่มเหล่านี้เขาต้องใช้พละกำลัง

ก็เลยต้องเพิ่มพลังงานด้วยข้าวเหนียวกับหมูแบบนี้

อยู่ในตลาดศูนย์การค้าตำบลในเมืองอะ
อยากจะให้ส่งกรุงเทพจังเลยนะ
หรือกรุงเทพที่ไหนมีไหมก็สามารถแนะนำกันหน่อย
ลองดิคุณสองคนแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งอะไรดี

ดิฉันอยากได้ลาบปลากับหมูทอด

ส่วนของผมต้องมีลาบอะไรก็ได้จะหมูทอดไก่ทอดแต่ต้องมีลาบ

แต่น่ากินอยากกินทุกอย่างเลยหมูยอก็อยากกินเยอะมาก
มาดูดีกว่าว่าคุณผู้ชมเนี่ยกินข้าวเหนียวกับอะไรกันบ้างในวันนี้
เยอะแยะมากมายหลากหลายไอเดียใคร